นาฬิกายี่สิบแปดนาทีนะครับคุณผู้ชมครับ
กลับมาดูสถานการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นในจังหวัดชายแดนภาคใต้
เหตุลอบวางระเบิดถังก๊าซพิคนิคนะฮะ

ตอนนั้นเนี่ยรถสายตรวจของตำรวจผ่านมาพอดีนะครับคุณผู้ชมฮะ
แล้วก็มีชาวบ้านเนี่ยถูกลุกหลงบาดเจ็บอีกสองตำรวจบาดเจ็บเล็กน้อยหนึ่ง

แรงมากนะฮะได้ยินเสียงชัดเลยนะครับ
นี่เป็นเหตุระเบิดตอนที่รถยนต์สายตรวจของตำรวจชุดป้องกันและปราบปรามสภไม้แก่นปัตตานีนะ
แต่ว่าเข้ามาในพื้นที่หมู่หนึ่ง

ปาลุกาสามเมาะที่บาเจาะนราธิวาส

นี่ฮะที่ที่ชี้อยู่คือนะครับ
ตำรวจสพปาลุกาสามะเนี่ย

รถยนต์สายตรวจสพไม้แก่นนะฮะ

ระเบิดเต็มเลยกระจกหน้าแตก
ตัวถังด้านซ้ายถูกสะเก็ดระเบิด

ท่านเป็นคนขับรถสายตรวจคันนี้นะครับ
แน่นหน้าอกนะครับแล้วก็หูอื้อ

หลังเกิดเหตุก็เข้าไปตรวจสอบนะครับคือยังไม่กล้า
ก็ตรวจสอบอยู่ไกลคือ ไม่กล้าไปตรวจสอบที่ตัวรถ ค่ะ
หรือจุดเกิดเหตุเพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นแผนลวง
ดักทำร้ายซ้ำหรือเปล่า นะฮะเหตุการณ์นี้มันมีชาวบ้านถูกลุกหลงด้วย ค่ะ
คุณผู้ชมครับได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยไปสองรายคือ
นายสะโรอัมรีหิเลาะนะครับขี่รถจักรยานยนต์นะครับ
ตามหลังรถสายตรวจมาพอดีถูกสะเก็ดระเบิดที่หูเข่าข้างซ้าย
ชาวบ้านก็ช่วยกันส่งโรงพยาบาลบาเจาะไปแล้วก็อีกท่านหนึ่งคือ
นายอับดุลล้อสมะอินะฮะเจ้าของบ้านที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุ
แต่ท่านก็หูอื้อจากเสียงดังบึ้มเมื่อสักครู่ แรงระเบิดนะครับ
บ้านเรือนแถวนั้นเสียหายไปสามหลังด้วยกันกระจกเอ่ย
หลังคากระเบื้องแตกกระจายเกลื่อนทั่วบริเวณนั้นเลย
เก้าโมงเช้าที่ผ่านมาครับตำรวจสภปาลุกาสามเมาะเนี่ย
แล้วก็เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานจังหวัดนราธิวาสฝ่ายปกครองด้วย
ไปตรวจสอบนะครับพบหลุมกว้างประมาณสักสิบเซนติเมตรได้
แล้วก็มีซากของชิ้นส่วนระเบิดแสวงเครื่อง
ที่คนร้ายประกอบไว้ในถังก๊าซพิคนิคน้ำหนักประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า กิโลกรัม
จุดชนวนด้วยวิทยุสื่อสารครับ เนื่องจากเจ้าหน้าที่พบชิ้นส่วนของวิทยุสื่อสาร
ที่คนร้ายเนี่ยนำไปใส่ไว้ในถังขยะของเทศบาลตะบนปาลุกาสาม
อืม ที่วางเอาไว้บนท่อระบายน้ำริมถนนเจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับ
พอมาถึงที่เกิดเหตุคนร้ายจุดชนวนแล้วก็เกิดบึ้มอย่างที่คุณผู้ชมเห็นไป
ส่วนสาเหตุเชื่อว่าเป็นฝีมือของกลุ่มผู้ไม่หวังดี
ที่สร้างสถานการณ์เป็นการตอบโต้
คือก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ เจ้าหน้าที่เนี่ยสามารถวิสามันแก่นำ
แล้วก็สมาชิกแนวร่วมเสียชีวิตไปห้าศพ
จากเหตุปะทะที่บ้านฮูแตยือลอนะครับตะบนบาเระใต้

ตั้งแต่ ยี่สิบแปด กันยายนที่ผ่านมาเนี่ย
จนถึงปัจจุบันนะครับปฏิบัติการปิดล้อมก็ยังดำเนินไปอย่างต่อเนื่องครับ